มาดูโลกโซเชียลที่จันทบุรีเขาแชร์คลิปเหตุการณ์นะคุณนะ
เป็นเหตุการณ์วัยรุ่นก่อเหตุทะเลาะวิวาดกัน
แล้วก็มีการชักปืนยิงคู่กรณีด้วย
แต่ว่าช่วงระหว่างกำลังจะยิงนะคุณ

คุณเหตุการณ์นี้นะฮะมีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงความอุกอาจที่เกิดขึ้น
และจุดเกิดเหตุอยู่ใจกลางเมือง
มีคนมาจับจ่ายซื้อของในวันมงคลกันเยอะเลยนะครับ
นี่แหละฮะหลังจากที่คลิปเผยแพร่ออกไปในสื่อออนไลน์
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราติดต่อไปยังวัยรุ่นสองคนในคลิป

วัยรุ่นที่ถูกทำร้ายร่างกายสองคนคือนายพีชอายุ ยี่สิบสี่ ปี
และนายตูนอายุยี่สิบสี่ปีเท่ากัน
สองผู้เสียหายที่ปรากฏในคลิปก็เล่าให้ฟังบอกว่า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นคือวันที่สิบกุมภาพันธ์
เวลาประมาณสักสามทุ่มห้าสิบนาที
ตำบลวัดใหม่อำเภอเมืองจันทบุรีนะครับ
ตัวเขาเองและเพื่อนได้ขี่รถจักรยานยนต์
ซื้อของในตลาดศูนย์การค้าดังกล่าว
เมื่อถึงบริเวณแยกทางเข้าโต๊ะสนุก
มีชายสองคนคนที่หนึ่งรูปร่างสูงผอม
เสื้อแขนยาวสีแดงกางเกงยีนดำ
ไว้ผมทรงสกินเฮดผมจำได้
ส่วนคนที่สองเตี้ยผอมสวมหมวกสีน้ำตาล
แขนยาวเสื้อแขนยาวสีเทากางเกงยีนขาสั้น

ขี่ออกมาแล้วมาตัดหน้ารถผมนะครับ
แล้วก็เหมือนพูดจาท้าทายผม

คือชูนิ้วเป็นสัญลักษณ์ของอวัยวะเพศนะฮะ
ตัวผมเองและเพื่อนตอนนั้นคือไม่อยากสนใจอะไรนะครับ

ก็เลยได้ขี่รถมาซื้อของตามปกติ
แต่ปรากฏว่าเมื่อไปถึงหน้าสถานอาบอบนวด
ชายวัยรุ่นสองคนขี่รถจักรยานยนต์มาประกบข้างเลยนะฮะ
แล้วก็พยายามพูดให้นายพีชกับนายตูนเนี่ย

จากนั้นชายทั้งสองคนลงจากรถ
ตรงเข้าทำร้ายร่างกายตามคลิปเลยล่ะครับ
แล้วก็ตัวของนายพีชนายตูนก็พยายามถาม
มีเรื่องอะไรเราไม่อยากมีเรื่อง

ตรงเข้ามาชกต่อยผมแล้วก็เพื่อนเลย
ทำให้ผมและเพื่อนต้องป้องกันตัวต้องต่อสู้กันแบบนี้นะฮะ
แล้วอยู่ชายวัยรุ่นหนึ่งในชายวัยรุ่นนั้นนะฮะ
ชักปืนออกมาจากเอวแล้วคุณ แล้วก็จ่อจะยิง
นี่แล้วนะคุณลั่นไกลแล้วนะแต่ปืนมันด้าน
ชายวัยรุ่นทั้งสองก็เลยขึ้นรถจักรยานยนต์
ขี่รถหลบหนีไปนะครับ

เขาก็พูดว่ามึงจะเอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหม
ครับแล้วเขาก็ผลักเพื่อนผมลงจากรถ
แล้วไอ้ตัวเล็กก็มาเตะผมไปทีนึง
แล้วเพื่อนผมก็ผลักไอ้ตัวเล็กล้ม

แล้วคราวนี้มันก็ชักปืนออกมา

ผมเลยกำลังจะต่อยเพื่อนมันไอ้ตัวเล็ก
แล้วคราวนี้ไอ้เสื้อแดงไอ้คนที่มีปืนนะฮะ
มันเห็นว่าเพื่อนมันกำลังโดนอยู่
มันก็เลยมาดึงผมเอาปืนทุบมาที่ตรงนี้ทีหนึ่ง

ก็เลยหยุดเลยให้ฝั่งฝั่งนั้นกระทืบ เออเนี่ยนะครับ
คือทั้งสองคนบอกว่าพวกผมไม่เคยมีปัญหากับใครเลย
แล้วอยู่สองคนนั้นก็มาหาเรื่อง
ถึงขนาดมาชกต่อยและจะยิงจะฆ่าจะแกล้งกันนะฮะ
หลังเกิดเหตุได้เข้าไปพบแพทย์เพื่อตรวจร่างกาย
เอาหลักฐานไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวน
ให้ติดตามผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะครับ
ล่าสุดตำรวจชุดสืบสวนทราบตัวผู้ก่อเหตุทั้งสองคนแล้วนะฮะ
อยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ